สลับเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องราวที่มีครอบครัวหนึ่งเขาพากันไปไหว้ที่ประสาทหินเขาพนมรุ
คุณผู้ชมระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้นบันไดพญานาคจู่ผู้หญิงคนหนึ่งลงไปคลานกับพื้น
ลักษณะเหมือนโดนบางสิ่งบางอย่างเข้าสิ่ง

นี่ฮะลงไปนอนเลื้อยเหมือนงูแล้วร้องพูดเจ้าพี่ข้าเข้าไปไม่ได้ช่วยข้าด้วย
คนที่ไปนั่งพนมมือทำอะไรไม่ถูกแล้วเป็นแบบนี้หน้าบันไดพญานาค
ที่ประสาทหินเขาพนมรุ้งที่บุรีรำเห็นแล้วขนลุกสู้เลย
หลายคนก็โอ้โหไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นจู่คุณป้าที่มาด้วยล้มลงไปแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วมีจังหวะหนึ่งพูดภาษาไทยโบราณนะคุณฟังไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่
ญาติก็งงทำอะไรไม่ถูกครับ
มีคนไปแสดงความเห็นกับคลิปนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม

ลูกสาวเคยไปแล้วมีอาการแบบนี้ก็เลยไปจุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่

มันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น

บางคนเคยไปก็คอมเมนต์บอกว่าไปถึงถึงขั้นกับเป็นลม

แต่บางคนก็ไปคอมเมนต์แสดงเชิงตลก

บางสิ่งบางอย่างไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
มีคนไปลำแล้วก็มีพระสงฆ์ไปยืนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะครับ